ที่ชาวสุโขทัยตอนนี้เข้าไปต่อคิวกันอยู่คุณผู้ชม

เทียบเท่าน้ำแร่จากฝรั่งเศสเลย
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลนาเชิงคีรีอำเภอคีรีมาศครับ
ฮือฮากันใหญ่นี่เอาอะไรอะถังไปเติมนะรอกดซื้อเลย
นะมาแล้วฮือฮาฮือฮานะ ฮือฮาน้ำแร่นะ น้ำแร่น้ำแร่ลิตรละสองบาทครับ
เจ้าของจุดจำหน่ายน้ำดื่มนี้ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการชื่อพันโทคเนศรักวุ่น
เล่าให้ฟังว่าบังเอิญบังเอิญไปเจอแหล่งน้ำแร่โซดา
หลังจากไปสังเกตว่าต้นมะม่วงและต้นไม้หลายๆต้นเนี่ย ทำไมมันยืนต้นตายวะ ค่ะ
ลูกเท่าไหร่ก็ยืนต้นตายตัดสินใจขุดเจาะน้ำบาดาล
หวังจะเอาน้ำในบาดานเนี่ยมารดน้ำต้นไม้
ระหว่างขุดไปขุดไปนายช่างที่มาทำงานให้กระหายน้ำขึ้นมา
ก็เลยเอาน้ำบาดานนี่แหละวะดื่มซะเลยรู้สึก ซา ซา
ซ่านิดๆ มันซ่านิด เออมันซ่าติดลิ้นนะไม่มีกลิ่นด้วยครับ อ๋อนั่นซ่าแล้วเหรอ ครับ
ติดต่อเจ้าหน้าที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตเจ็ดกำแพงเพชรมา
เจ้าหน้าที่มาเก็บตัวอย่างไปหน่อย เอาไปวิเคราะห์หน่อย อืม
ผลตรวจล่าสุดพบว่าน้ำแหล่งบาดานนี้โอ้โห คุณภาพน้ำแร่ฝรั่งเศสเลยนะ
ค่าความกระด้างและแร่แมงกานิสเกินค่ามาตรฐาน
ถ้าจะดื่มเนี่ยถ้าจะเอามาดื่มเนี่ยนะต้องกรองนิดนึงเ พื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพครับ ใช่ ค่ะ
เจ้าของจุดจำหน่ายน้ำแร่โซดาก็จัดทำเป็นตู้กดมันซะเลยครับ
ให้เป็น กิจลักษณะ ไป มีระบบกรองน้ำนะ เออ โอ้เข้า ท่า
ก่อนหน้านี้ก็ส่งตัวอย่างน้ำบาดานไปให้คณะวิทยาศาสตร์มนเรศวรและมเชียงใหม่
ไปตรวจสอบหน่อยแล้วก็เปิดเป็นตู้กดน้ำแร่โซดา
ขายให้ชาวบ้านที่สนใจจะไปประกอบกับเครื่องดื่มอย่างอื่นนะ

ชาวบ้านก็มาซื้อแบบหยอดเหรียญบอกว่ามั่นใจดื่มได้
สะอาดปลอดภัยมีการรับรองจากหลายหน่วยงาน

ซ้ำเป็นครั้งที่สองแล้วอย่างไรก็ตามอธิบดีกรมอนามัย
บอกว่าแม้ไอ้น้ำแร่โซดาจะดื่มได้แต่ควรดื่มแบบจัดสมดุลนะ
เพราะอาจจะมีผลกระทบกับสุขภาพ
ชิมน้องนักข่าวมาให้ชิมมันจะซ่าแบบปลายลิ้น